ตอนนี้มักยืนอยู่ที่หน้าบ้านของมักเอง ซึ่งเป็นบริเวณบ้านหนังสือธรรมะนะครับ ซึ่งให้บริการคนทั่วไปได้เข้ามาอ่านธรรมะประจำวันนะครับ เดี๋ยวเชิญเลยนะครับ
ครับในบริเวณนี้ในส่วนส่วนตรงนี้เป็นส่วนให้บริการเนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนนะครับในส่วนตรงบริเวณชั้นกลางเนี่ยจะเป็นพวกเกี่ยวกับหนังสือธรรมะในชีวิตประจำวันหรือ แนวคิดในในการดำเนินชีวิตนะครับซึ่งอ่านง่ายๆส่วนมากจะมีพวกเด็กนักเรียนที่เข้ามาทำการบ้านแล้วก็มามาหาข้อมูลนะครับในการอ่านหนัง
สือธรรมะนะครับ แล้วบริเวณของตึกนี้จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน คือส่วนบนนะครับ ส่วนด้านบนเป็นวิถีทางแห่งความสุข หรือเป็นเรื่องของแนวทางดำเนินสตินะครับ และส่วนของด้านล่างที่เป็นห้องใต้ดินเนี่ยจะเป็นห้องเหมือนคล้ายๆให้ความให้ความเงียบนะครับ และมีประวัติเกจิอาจารย์ แล้วก็พวก ธรรมะในแนวทางที่หนักๆนะครับ การปฏิบัติ

จะสังเกตว่าเราจะติดกระจกโล่งแล้วเพื่อจะเห็นบริเวณสวนนะครับ แล้วเห็นบริเวณบ่อน้ำด้านหลังนะครับทำให้เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้มักจะใช้ในการดูหนังแล้วเสร็จแล้วก็จะใช้เวลาอยู่กับพวกน้องลูกๆเออของมาร์คทั้ง สาม ตัว ครับมาร์คกำลังจะเข้าบริเวณห้องนอนนะครับ ซึ่งก่อนเข้าจะต้องมีการสแกนนิ้ว
ส่วนแรกนี่จะเป็นห้องทำงานแล้วก็เป็นบริเวณที่ไว้กระเป๋านะครับ ครับในส่วนของกระเป๋านี้ก็จะมีทำเป็นเหมือนเป็นรูปติดไว้นะครับว่าเพื่อให้จำได้ว่าการที่เราใส่ ใส่เนี่ยมันมีการยัดเยอะไปหมดเลยแล้วก็คือตอนนี้มันเยอะมากจนเราแบ่งส่วนหนึ่งไว้ไว้เก็บที่ private กว่านะครับแล้วก็ตรงเนี้ยจะ

บริเวณบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยนะครับจะไปเลี้ยงแต่ปลาคาร์ฟที่มีไซส์ใหญ่ๆ แล้วมีลักษณะดีๆนะครับ
ประมาณหนึ่งปีเนี่ยมักจะเดินทางไปญี่ปุ่นประมาณ สาม ครั้งนะครับ
ไปดูการแข่งขันไปดูการดูปลาที่เรามีฝากไว้ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ
เพราะที่บางส่วนมากกว่าครึ่งเนี่ยเราฝากไว้ที่ญี่ปุ่น
เพราะเลี้ยงซื้อเสร็จแล้วเลี้ยงเพื่อโตแล้วก็แข่งขันตามตามไซส์เขาพอหมดในในเวทีการแข่งขันแล้วถึงจะนำกลับมาบ้านครับ
ถ้าใครอยากแวะไปไม่ต้องเข้าบ้านนะเพราะว่าบ้านเนี่ยเขาไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าอยากดูแค่ในห้องอ่านหนังสือก็สามารถยินดีต้อนรับนะถึงทุ่มหนึ่งเนาะพี่มาร์คเนาะ

เขาบอกว่าของของพี่นี่ขยับนิดนึงพี่ก็รู้

ปัตตนิมรณะดาวคู่ครองอยู่ในเรือนมรณะไม่ใช่แปลว่าตาย
ปัตนิมรณะมรณะปัตนิแปลว่ามีคู่ร่วมชีวิตร่วมเป็นร่วมตายแต่เป็นความลับลึกลับซับซ้อน

บอกใครไม่เล่าให้ใครฟังอย่างนี้เหรอ
เปิดเผยไม่ไม่อยากให้ใครรู้เหรอ ไม่อยากให้ใครรู้
พี่มาร์คพี่มาร์คคบกับคนนี้มากี่ปีแล้ว

เป็นแฟนกันมาตั้งแต่ยี่สิบปีตอนนั้นพี่รวยยัง

เขาป่วยเจ็บเขาก็ดูแลว่านี่มันจริงอะปัตตนิมรณะมรณะปัตตนิ
ง่ายๆชัดเจนแล้วจะไปถามเออคู่ทำอะไรอยู่ที่ไหนดูได้ไม่ได้อย่าไปถามไม่ได้แล้วเรื่องนี้ส่วนตัวของ มากมาก อะ จริงเหรอ

จริงก็ทำอะไรที่กับกับความสวยความงามดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะทำในเรื่อง
อะไรอย่างนั้นซึ่งทำแล้วก็จริงๆมันเป็นเรื่องของการแบ่งปันให้ทุกคนได้ได้ได้

มันวันหนึ่งนับวันจะเบื่อหน่ายมากนะ

แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเหมือนกับรอให้บุคลากรพร้อมมาก
เพราะว่างานตอนนี้งานค่อนข้างจะรัดตัว
แต่จริงมันเป็นจุดปลายทางที่
จุดหนึ่งถ้าหากเราสร้างสถาบันได้
เราจะสร้างบุคลากรที่ดีให้กับองค์กรทำผม
แล้วก็สองคือเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพนี่เป็นเรื่องของธุรกรรมธุรกิจอย่างหนึ่ง
ที่ทำแล้วสำเร็จ แน่นอนเลย อืมอืม อืม

คือจริงแล้ว อย่างตัวมักเองประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ย
คือจริงๆมันมันบางครั้งการที่ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่ง
สิ่งที่เราจะต้องช่วยเหลือคนรอบข้างมันสำคัญนะครับ
คือช่วยเหลือในด้านเป็นแนวทางความคิด
หรือว่าการที่ช่วยเหลือด้วยทรัพย์สิน
หรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนรู้จักแบ่งปัน
แบ่งปันจริงการแบ่งปันเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นการที่ในระดับหนึ่ง
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดต้องให้แบ่งปันโอกาส
หรือให้ให้ให้แนวทางที่เขาจะหาเงินดีกว่าครับ
จริงๆพูดอยู่บ่อยๆคุณผู้ชมว่าคนเรามีต้นทุนไม่เท่ากัน
แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีเท่ากันคือความมุ่งมั่นตั้งใจ

อาจจะใช้ความพยายามอีกแบบหนึ่ง
แต่ของเรามีต้นทุนในเรื่องทรัพย์สินอาจจะไม่มาก

ทุกอย่างต้องผ่านความพยายามและความตั้งใจ

บางทีเราดูแขกในวันนี้เปิดมา

พูดถึงความที่แบบโอ้โหเขามีกระเป๋าใบละเป็นล้านล้าน
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นโรคภัยไข้เจ็บ
หรือถ้าสมมุติเราจะมองมาทางพุทธศาสนาก็คือเวรกรรม
ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนเราหนีกันไม่ได้
แต่สิ่งหนึ่งฮะเวลาเราเจอปัญหา

เราเจออะไรที่หาทางออกไม่ได้
ส่วนใหญ่เราจะเลือกที่โวยวายฟูมฟาย

จนวันหนึ่งเขาบอกเอออยู่กับมันให้ได้สิ
มีสติกับมันสิลองปรับไหมฮะ
เดี๋ยวตัวเองก็จะลองเอามาปรับใช้กับชีวิตตัวเอง

แต่พี่มาร์คเป็นตัวต้นขององค์ความรู้

แม้แต่มีมากก็ยังมีเรื่องให้ทุกข์
แต่อย่างหนึ่งแหละที่น่าอนุโมทนา
เราต้องขออนุโมทนากับสมบัติในทางโลก

ด้วยทุกประการสาธุ อนุโมทนา
พลอยยินดีเราจะมีด้วยเพราะฉะนั้นคุณดูไว้วันนี้เทปนี้สำคัญ
เพราะว่าแม้แต่คุณมาร์คไม่ได้เป็นดารานักแสดง
แต่ข้อคิดของชีวิตกับวิถีเนี่ย
ดวงชะตาท้อนเป็นเงาสะท้อนเงากรรม
เป็นเครื่องสะท้อนเงากรรมทั้งกุศลและกุศลได้เป็นอย่างดี
แล้วก็เป็นเครื่องวิถีที่ท่านได้ดูแล้ว

ขอบคุณดาวของเราค่ะ คุณมาร์คทาวินค่ะ

พบกับรายการท็อกทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดี
เวลาสี่ทุ่มตรงค่ะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ

บอกว่าคุณเนี่ยใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับภรรยา

ก็เล่นหุ้นก็เลยแบบ เคยล้มไปทีหนึ่ง

ลำบากถึงขนาดเขาบอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย

นั่นคืออาหารของคุณในช่วงที่ไม่เหลืออะไรเลย
มันจะต้องเกิดเหตุไฟไหม้บ้าน

เคยมีแล้วเจ๊งบุรเนรนาศ

นี่มันเป็นจุดของชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะดีที่สุด
จะรวยมากจะมีชื่อเสียงมากจะประสบสำเร็จมาก
เรื่องความรักคนนี้ก็ไม่เบาเหมือนกัน
จีบรุ่นพี่ซะด้วยประทับใจอะไร
ผมกับกิฟเนี่ยไอเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาถึงไกลขนาดนี้